คุณผู้ชมคะที่ชัยภูมิค่ะต้องตามเรื่องนี้กันต่อหน่อยน่าเป็นห่วงมากมีเด็กหนุ่มวัยสิบห้าปีขี่มอเตอร์ไซค์ข้ามสะพานจะไปหาคุณพ่อแต่ว่าพอดีช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงแบบฝนตกน้ำท่วมอะค่ะรถมอเตอร์ไซค์เขาเนี่ยถูกน้ำพัดไปทั้งรถไปทั้งคนนี่หายไปสามวันแล้วยังไม่เจอตัวเลยนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตอนเที่ยงตั้งแต่วันที่ สิบ กันยายนค่ะตำรวจภูธรสภ.ซับใหญ่ได้รับแจ้งมาว่ามีเด็กขี่มอเตอร์ไซค์ข้ามทางชั่วคราวแล้วเสียหลักล้อติดซอกหินแล้วตกลงไปในน้ำตก
ตำรวจสภ.ซับใหญ่ก็รีบลงพื้นที่ตรวจสอบแล้วก็ประเมินสถานการณ์นะคะว่าเออเนี่ยสภาพน้ำตกเป็นแบบนี้มีทั้งแอ่งหินแล้วมันก็ไหลค่อนข้างแรงลงไปตอนนี้คือยังหาตัวน้องไม่เจอก็มีการประสานในอำเภอซับใหญ่เจ้าหน้าที่ทั้งอสทีมกู้ภัยฮุกสามหนึ่งนครราชสีมานักประดาน้ำแล้วก็หลายหน่วยงาน

คือถ้าสมมุติว่ายังคง เหมือนทำปฏิบัติการต่อไปเอาของหนักเอารถแบ็คโฮลเอาอะไรไปวางต่อเนี่ยมันมีโอกาสที่คันดินตรงนี้จะถล่ม
แล้วจะเป็นอันตรายกับทีมเจ้าหน้าที่ได้นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าตอนนี้ค้นหากันมาสามวันแล้วยังไม่เจอร่างน้อง
น้ำก็เริ่มกัดซ้อบริเวณคันดินใกล้เคียงจำนวนมากแล้วด้วย
เมื่อคืนฝนก็ยังตกอย่างต่อเนื่อง
ถึงแม้ว่าเช้าวันนี้ฝนจะหยุดตกแล้วแต่ว่าน้ำมันยังเยอะอยู่อะค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องรอเรื่องของสภาพความเหมาะสมทั้งเรื่องของดินเรื่องของสภาพน้ำด้วย
ถ้ากระแสน้ำลดลงเมื่อไหร่เจ้าหน้าที่จะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เร่งตรวจสอบและทำการค้นหาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ตอนนี้คือหลายพื้นที่นะคะฝนตกหนักน้ำท่วมน้ำป่าไหลหลาก
ที่เชียงใหม่มีน้ำป่าซัดผู้หญิงวัยห้าสิบห้าปีคนหนึ่ง
แล้วก็หายไปกับกระแสน้ำก็พยายามที่จะช่วยพยายามที่จะหา
สุดท้ายก็เป็นเรื่องเศร้าเนี่ยช่วงสายวันนี้
กู้ภัยบอกว่าเจอแล้วนะคะแต่เธอเสียชีวิตแล้ว
คือน้ำพัดไปไกลตั้งสี่กิโลเนี่ยโอ้โหนี่ค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยทหารชาวบ้านเขาช่วยกันเนี่ยสามร้อยกว่าคนนะคะ
ที่ช่วยกันตามหานางสถิตพรศรีครามอายุห้าสิบห้าปี
เป็นชาวบ้านปางจำปีตำบลห้วยแก้วอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่
ก็ถูกน้ำป่าพัดไปศูนย์หายตั้งแต่ทุ่มครึ่งเมื่อวาน
วันนี้ก็ช่วยกันตามหานะคะจนสุดท้ายไปเจอเธอเสียชีวิตนะคะ
ก็ไปติดอยู่ที่กอวัชพืชริมตลิ่งที่แม่น้ำอะค่ะ
ในเขตบ้านโป่งสามัคคีอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่
หมายความว่าเธอถูกน้ำซัดไปสี่กิโลเลยนะคะ

รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ นายวีรพันธ์ดีอ่อน
ก็ไปร่วมวางแผนในการค้นหาก็ให้ข้อมูลว่าคือฝนตกหนักจริง
ฝนตกหนักแล้วก็ระดับน้ำมันสูงขึ้นเยอะนะคะ
ตัวผู้เสียชีวิตเนี่ยกับสามีของเขาสามีเป็นชาวต่างชาตินะคะ

เขาเอาเก้าอี้ไปนั่งอยู่ริมลำน้ำ

แต่ตอนนั้นน้ำมันเยอะน้ำมันแรง
แล้วน้ำป่ามาแบบกระทันหันมากคุณผู้ชม

พอน้ำป่ามานี่มันเร็วจริงนะ โอ้ไม่ทันจริงคุณผู้ชมไม่ทัน ไม่ทันนะ
ไม่ทันจริงจริงค่ะนางสถิตพรเนี่ยโอ้โหถูกพัดไปต่อหน้าต่อตาสามีอะค่ะ

ก็หากันนะคะตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหมคะช่วงหัวค่ำ
หากันจนเที่ยงคืนไม่เจอยุติการค้นหาหาใหม่เช้าวันนี้
สุดท้ายสายเจอศพลอยไปไกลสี่กิโลนะคะ
ส่วนระดับน้ำตอนนี้ก็เริ่มลดลงแล้วค่ะ